แต่เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการช่วยชีวิตสัตว์ติดท่อ
เป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงค่ะ
เฮ้ย ไปอยู่ในนั้นได้ไงอะลูก เฮ้ย

ผมไม่กล้าไปดูใกล้ผมกลัวเลยนะ

มันไปติดอยู่ในท่อได้ไง

เขามาหาปลาเขาเห็นก็เลยช่วยมันไว้
เขาค่อยวิดน้ำใส่ปากท่อเพื่อให้กระดองมันลื่นนะคะ

ค้อนค่อยทุบปากท่อแล้วก็เนี่ยเอาน้องเต่าออกมาได้ปลอดภัย
แล้วก็เอาน้องกลับมาทำอะไรทับทำแผล

มันเป็นแผลไงแล้วก็เนี่ยคือเวลาเขาดูข่าวตลอดข่าว
บอกว่าเห็นเวลาจับสัตว์ได้ก็จะใส่ถุงกระสอบ

เขาก็เลย เขาก็เลยทำแผลให้น้องเต่าเสร็จก็ใส่กระสอบ

ใช่ค่ะตรงนี้มีท่อไหมดูดีนะตอนปล่อย
เดี๋ยวน้องเข้าไปติดอีกขอบคุณคุณพี่น้ำใจหล่อจริงเลยนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าหวังว่างวดนี้จะโชคดีแล้วกัน
บอกว่าใครช่วยชีวิตเต่าหรือว่าแบบดูแลเต่า
จะมีโชคมีลาบเป็นความเชื่อเหมือนกันนะ

เขาเป็นคนที่ช่วยน้องเต่าเลย